เป็นเหตุการณ์ลอบวางเพลิงเครื่องจักรกลสร้างถนนของผู้รับเหมารายหนึ่ง
ประเด็นก็คือว่าไปลอบวางเพลิงหน้าบ้านนายกอบตเลย

และที่สำคัญก็คือเหตุรอบวางเพลิงที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังเนี่ย
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านของนางหนูเนียนดำจุตินะคะ
นายกอบตนาบินหลาบ้านควนล้อนอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วไหม้รถทั้งสองคัน
ซึ่งเป็นรถเกลี่ยดินแล้วก็รถบดถนนเสียหายค่ะ
รวมถึงไฟยังลามไปติดสายไฟฟ้าทำให้ไฟดับอีกด้วย
นายนกรดำจุติหัวหน้ากองช่างอบตหนองตรุษบอกว่า
ช่วงกลางดึกเนี่ยเขาได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูโอ้โหพอออกมาหน้าบ้านเท่านั้นแหละค่ะ
เห็นรถเกลี่ยดินกับรถบดถนนเนี่ยไฟลุกท่วมเลย
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ

แต่เป็นรถของผู้รับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งรับงานประมูลสร้างถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
และที่สำคัญก็คือเพิ่งจะเอามาจอดก่อนหน้านี้วันเดียว
จอดวันนี้พรุ่งนี้เผาเลย
จากการตรวจสอบของตำรวจภูทรเมืองตรัง

มีกลิ่นน้ำมันฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการลอบวางเพลิง
ว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม คน

สาเหตุตอนนี้ยังไม่ทราบชัดเจนนะคะ
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นความขัดแย้ง

อย่างที่บอกไปว่าเหตุการณ์ลอบวางเพลิง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
ครั้งแรกเกิดขึ้นช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีคนร้ายลอบวางเพลิงรถเบ็คโฮ
ของผู้รับเหมาสร้างถนนในพื้นที่อำเภอปะเหลียน

มีคนร้ายมาลอบวางเพลิงสนามแข่งวัวชน
แล้วก็ใช้ปืนสงครามกราดยิงซ้ำอีก

กับการลอบวางเพลิงรถบดถนน

พังเสียหายสองคันหน้าบ้านนายกอบตนี่แหละค่ะ